โค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเวทากุลตอนนี้
หลังจากที่ตอนนี้ก็ยังไม่แน่นอนในเรื่องของการเตรียมทีมชาติหลังจากนี้
ตอนนี้ยังคงฝึกซ้อมหลังจบวอเล็กบอลถ้วยกอที่จังหวัดศรีสะเกษ
ซึ่งโค้ชด่วนก็บอกว่าต้องการที่จะให้นักกีฬาได้เตรียมทีมอย่างต่อเนื่อง
นักกีฬาที่เลือกมาเก็บตัวก็ต้องบอกว่ามีเด็กใหม่หลายคน
นะครับก็ต้องเรียกมาพัฒนากันก่อนครับ

ประกอบเรื่องของการทำความแข็งแรงของกล้ามเนื้อให้เด็กไปสู่มาตรฐานให้ได้
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ย
เมื่อร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยเราไม่สามารถพัฒนาเทคนิคขั้นสูงได้
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
พัฒนาความแข็งแรงของร่างกายให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยพัฒนาเทคนิคตามไป
ส่วนบรรดานักกีฬารุ่นพี่หรือว่าที่เรียกกันว่าห้าเซียน
ทั้งปลื้มจิตวิลาวันนุสราออนอุมาแล้วก็มันลิกานะคะ

แต่ว่ามีข่าวดีค่ะเมื่อเตยหัทยานะคะกลับมาลงฝึกซ้อมได้อีกครั้ง

ซึ่งโค้ชด่วนก็ชี้แจงนะคะว่าช่วงนี้ยังให้พักไปก่อน
แต่จะเรียกเข้ามาฝึกแต่ว่าก็จะเรียกเข้ามาฝึกซ้อม
เพราะต้องการให้เข้ามาถ่ายทอดประสบการณ์ที่เคยมีที่ผ่านมาให้กับรุ่นน้องค่ะ
พี่ๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการถ่ายทอดประสบการณ์

เพราะว่าประสบการณ์ที่เขามีเนี่ยไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน
นะครับเขาสามารถสอนได้และถ่ายทอดโดยตรงได้

เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงที่เขาได้รับมานะครับ
มันเป็นเทคนิคหรือเป็นประสบการณ์ที่ หาซื้อได้ยาก
ซึ่งระยะเวลาการซ้อมเบื้องต้นนะตอนนี้ก็จะเตรียมทีมไปเรื่อยๆ
จนกว่าสโมสรในไทยลีกจะมีความพร้อมในการฝึกซ้อมให้กับนักกีฬา
สำหรับการแข่งขันวอเล็กบอลไทยแลนดลีกฤดูกาล สองพันยี่
ซึ่งก็ต้องหารือกับทางสมาคมอีกครั้งว่าจะให้ปล่อยกลับไปอยู่กับสโมสรในช่วงไหนค่ะ